ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
แต่ชาวบ้านแถวนั้นแถวถนนที่ระยองเนี่ย
เขาเชื่อและอยากให้หมอปลามาช่วยหมอปลาก็ไปแล้ว
ถนนตรงนี้ก่อนนะฮะมีต้นสะดาวเห็นไหมขึ้นอยู่ต้นเดียวกลางถนนเลย
ตรงร่องตรงกลางถนนเนี่ยชาวบ้านบอกโอ้โหอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินนะ
แล้วเวลามีรถลื่นหรือว่าเสียหลักแถวถนนแถวนี้
มันต้องไปชนต้นสะดาวต้นนี้ทุกทีแล้วส่วนใหญ่จะเสียชีวิต
ก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยเรื่องวิญญงวิญญาณอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนอะไรหรือเปล่า
ต้นสะดาวต้นนี้นะครับ ขึ้นอยู่ร่องกลางถนนถนนสายสามสิบหกนะฮะ
เส้นบางนาตราดที่หมู่เจ็ดตำบลมาบคาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
สูงสิบห้าเมตรอายุสักยี่สิบปีได้แหละขึ้นโดเดอยู่ต้นเดียวเนี่ยฮะ
นี่ครับตรงจุดนี้นะครับชาวบ้านแถวนั้นคงจะเจอบ่อยนะฮะ

เราได้คุยกับพ่อค้าขายปลาหมึกย่าง
นายนิพนธ์กุลสุวรรณอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
บอกว่าถนนเส้นนี้อุบัติเหตุบ่อยมาก

แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็มาจากขับรถไวเสียหลักถนนลื่น
แต่ที่น่าแปลกคือเวลามีรถประสบอุบัติเหตุเนี่ย
มันต้องไปชนกับต้นสะดาวต้นนี้ ค่ะ

อย่างตัวของพี่นิพนธ์เองเนี่ยบอกว่า
ผมเนี่ยเพิ่งเจอประสบการณ์ขนหัวลุกไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ที่คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยเนี่ยนะฮะ

กำลังขับรถกลับบ้านระหว่างทางเนี่ยขับรถอยู่ดีต้องผ่านต้นสะดาวต้นนี้นะ
เห็นสุนัขตัวหนึ่งมันวิ่งตัดหน้ารถท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
แล้วสุนัขตัวนี้มันสูงเนี่ยตัวสูงเท่าเอวตัวสูงเท่าเอวคน
นี่ฮะแต่มันไม่มีหัว สีขาวลายดำ
ตอนนั้นพี่นิพนธ์บอกตัดสินใจไม่เหยียบเบรกนะฮะพุ่งชนไปเลย
แต่ปรากฏว่าตอนพุ่งผ่านไปมันไม่ชนอะไรเลย แล้วสุนัขตัวนี้มันหายไปเฉย ค่ะ
เล่าให้ชาวบ้านฟังหลายคนก็เชื่อบอกอาถรรพ์ต้นสะดาว
บางคนก็เออตาฝาดหรือเปล่าก็มี แต่ต้นสะดาวต้นนี้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้น
เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าชาวบ้านบอกเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
เอาเท่าที่จำได้นะปีที่แล้วมีห้ารายนะฮะ
ที่เกิดขึ้นนะที่ ตายนะฮะ ส่วนที่ผ่านมาปีนี้นะครับ ค่ะ
มาสามเดือนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเสียชีวิตไปแล้วสามศพ
นี่หนึ่งในร่องรอยการชนนะฮะชนขึ้นมาถึงแบบกลางต้นนะครับ
สดร้อนสองวันที่ผ่านมานะครับเช้าสองเมษายนรถมินิบัส
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเสียหลักหมุนฟาดต้นสะดาว
แต่โชคดีเหตุการณ์นั้นเจ็บไปหกไม่มีผู้เสียชีวิต
ลุงก็ เสียวๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันเคยเคยเจอเป็นตัวเป็นหมาไม่
ขนาดเอว พุ่งมาเลย พุ่งมาเลยข้ามหน้าตัดหน้ารถแต่ลุงชนมันก็ ไม่มีความรู้สึกว่าชน
อาถรรพ์แต่ต้นสะเดาเนี่ย รถเทรลเลอร์บ้างรถไททันรถหลายรถ
มันจะลงฟาดต้นไม้รถนี่มันชนบ่อย
ชนแล้วก็มาจะมาฟาดต้นสะเดาประจำ
วันพระใหญ่นะครับ ซึ่งผมกลับจากส่งผักที่ตัวเมืองตัวเมืองระยองครับ
อยู่อยู่ตรงเกาะกลางทีนี้
ทีนี้ผมเนี่ยมันจะมีเหมือนมีอะไรที่มันที่มันเดินจะข้ามถนนอะ

จะโยกที่จะเข้าเลนซ้าย
ทีนี้ผมเจอกับสิบล้อไม่มีไฟครับซึ่งผมมองไม่เห็นเลย
ซึ่งเส้นทางเนี้ยกลางคืนมืดมากครับ
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปประมาณปีกว่า
ปีที่แล้วมันจะมีรถคนขับรถกระบะคนขับรถกระบะสีดำ
ครับผมจนประสบอุบัติเหตุตรงเนี้ยตายคา
นี่ฮะ

หมอปลาบอกว่าอยากให้ไปก็ไปนะคะไปให้นะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีก็ไปนี่ค่ะ
ตอนที่ไปถึงต้นสะดาวที่คนมองว่าเป็นต้นสะดาวอาถรรพ์เนี่ยนะคะ
หมอปลาก็เดินสำรวจรอบ
หมอปลาบอกว่าตอนแรกก็ยังสัมผัสอะไรไม่ได้

หมอปลาเดินลงไปที่ร่องกลางถนน
สักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตอาการของหมอปลานะ
เดินลงร่องกลางถนนไปแล้ว
จะเริ่มมีอาการ ลักษณะคล้ายกับ
หาวน้ำหูน้ำตาไหลอยากจะอาเจียน
ซึ่งมันคืออาการที่หมอปลาสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างได้
หมอปลาจะมีลักษณะอาการแบบนี้
ตอนแรกไม่รู้สึกแต่สักพักเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แล้วหมอปลาก็บอกสัมผัสถึงวิญญาณได้จริงนะ
มา

พอมาถึงตรงนี้แล้วเป็นไงบ้างแปลก

ผมไม่รู้นะใครเชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่รู้นะปกติผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
แต่พอผมเข้าใกล้จุดต้นไม้ผมแยก ถ้าผมเข้าใกล้จุดต้นไม้ผมแยกมันหมายความว่าที่ต้นไม้เนี่ยมันจะต้องมี
วิญญาณ สถิตน่าจะเป็นวิญญาณที่เกี่ยวกับคนที่ตายตรงนี้ มันก็เป็นไปได้นะปกติผมไม่เชื่อเลยนะ
มันก็เป็นไปได้ที่ชาวบ้านเห็นเงาขาวเนี้ย น่าจะมาจากตรงเนี้ย ตามสี
พันคนนะครับ ขอบคุณนะครับยอดการดูไลฟ์นะครับ นะครับอันนี้หมอปลามีอาการ
นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะคือหมอปลาอาเจียนออกมาเลยแบบนี้นะคะ
ถ้าเกิดเวลาแกเจออะไรอาถรรพ์วิญญาณแกจะเป็นอย่างนี้
สัมผัสได้จะมีอาการแบบนี้หมอปลาก็เลยทำพิธีเลยนะคะ

ต้องทำพิธีเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนทำพิธีนิดนึงค่ะ

มีน้ำหนึ่งแก้วนะคะหมอปลาบอกว่าทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณออกจากต้นสะเดา
นี่นะคะก็นำเหรียญครุฑมา นี่ค่ะหมอปลาบอกว่าพอทำพิธีเสร็จ ครับ
อาการดีขึ้นอย่างน่าตกใจหมอปลาก็เลยบอกว่าวิญญาณตรงนี้ถูกปลดปล่อยไปแล้ว
จะไม่กลับมาที่เดิมอีกแล้วก็ตอกเหรียญครุฑลงไปที่ต้นไม้แบบนี้ค่ะ
มันเป็นเรื่องความเชื่อ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
จริงหรือไม่ แต่จากการทำพิธีในวันนี้ตามภาพนี้
หมอปลาบอกว่าก็จะไม่มีสิ่งเร้นลับอยู่อีกแล้ว
แต่ควรที่จะแก้ไขอุบัติเหตุในลักษณะของหลักการทางวิทยาศาสตร์ ครับ
เรื่องของถนนเรื่องของอะไรก็ต้องมาดูหน่อย เรื่องของความเร็วในการขับรถ
ก็ต้องมาดูกันหน่อยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่ออย่างเดียว
หมอปลาบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าร่องกลางถนนตรงนี้เนี่ย
ก็เป็นไปได้เวลารถเสียหลักก็มีต้นไม้อยู่ต้นเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่หมอปลายืนยันว่าทำพิธีแล้ว
ปลดปล่อยดวงวิญญาณไปเรียบร้อยแล้วคงจะไม่กลับมาอีกนะคะ
และปกติเวลาที่ทำปลดปล่อยดวงวิญญาณไปแล้ว
ส่วนมากก็จะไม่กลับมาอีกประมาณอย่างนี้หมอปลาบอก